ช่วงนี้นะครับบรรดานักกีฬาส่วนใหญ่ก็เริ่มจะกลับมาฝึกซ้อมกันได้บ้างแล้วนะครับ
ก็นี่ครับมีกิจกรรมพิเศษด้วยนอกเหนือจากเวลาว่าง
จากการฝึกซ้อมมาตีเทนนิสครับจับแร็กเก็ตร่วมกับเพื่อนๆก็มีหลายคนที่สนิทกันนะครับทั้งร้อยตำรวจโทนพวรรณเลิศชีวการอ
มชาติไทยนะครับก็เป็นคู่เล่นให้ด้วยแล้วก็ยังมีเพื่อนนักกีฬาคนอื่นนะครับทั้งโปรโมแล้วก็โปรเมนะครับ นักกีฬากอล์ฟชื่อดัง
แล้วก็มีตะวันนะครับปัณวิทย์ทองน่วมนักแบตมินตันทีมชาติไทยด้วย
นุสรานะครับก็ใช้เวลาว่างหลังจากออกกำลังกายด้วยการเล่นแบตมินตัน
ผ่อนคลายกับ คู่หูนะครับปลื้มจิตถินขาวดวนกับคู่ของวันนาบัวแก้ว
แต่สังเกตดูดีนะครับปลื้มจิตเนี่ยไม่ได้ใช้ไม้แบบมินตันนะครับ
ใช้ไม้ช็อตยุงไฟฟ้าครับคือไม้ไม่พอครับ ก็ใช้นั้นเป็นแร็กเก็ตแทนนะครับ